บางพื้นที่วันนี้มีสองฤดูค่ะฤดูร้อนและฤดูฝน
ไม่ใช่ฝนธรรมดาด้วยเป็นฝนระดับพายุฤดูร้อน
คุณผู้ชมค่ะเตือนต่อเนื่องแบบนี้เลยวันนี้วันศุกร์ใช่ไหม
วันเสาร์อาทิตย์บางพื้นที่ยังคงต้องระวังพายุฤดูร้อนอย่างต่อเนื่องนะคะ
คุณผู้ชมที่ไหนบ้างที่ต้องระวังนะช่วงเวลานี้นะคะ
ตอนตีห้าครึ่งเนี่ยอุ้ยภาพถ่ายดาวเทียมค่ะ
จะเห็นว่ามีกลุ่มฝนเกิดขึ้นทางฝั่งตะวันตกของประเทศไทย
น่าจะเป็นช่วงจังหวัดราชบุรีและกาญจนบุรี
อกจากนี้เจอกลุ่มฝนค่ะที่ภาคอีสานตอนบนอีกนิดหน่อย
รวมถึงจังหวัดสุราธานีและชุมพร
ฝนจะตกช่วงไหนบ้างวันนี้ค่ะ
ช่วงเช้าก็จะกระจายแบบนี้ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ

ภาคอีสานตอนบนแล้วก็มีภาคใต้ตอนล่างนิดหน่อย
แต่หลังจากบ่ายสองเป็นต้นไปค่ะ
พลึบ มาเต็มเลยเห็นไหมคะ
และบางพื้นที่มีสีม่วงม่วงแดงแดง
นั่นคือจุดที่ฝนแรงฟ้าแรง
น่าจะเป็นบ้านดิฉันแหละค่ะ
อุบลราชธานีมันจะกระจายแบบนี้เห็นไหมคะ

มาครบภาคเหนือภาคอีสานภาคกลาง
กรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมถึงภาคใต้
วันนี้ต้องระมัดระวังนะคะ
เห็นกลุ่มก้อนเมฆตั้งเขามา
อย่าขยันค่ะรีบกลับบ้านเลย
เพราะลมเขาจะแรง

เดี๋ยวมันจะหักโค้นลงมาจะเป็นอันตรายไปอีก
แต่ฝั่งอันดามันสูงขึ้นจากอ่าวไทยเล็กน้อย
ใครที่จะไปเที่ยวเกาะแก่งช่วงสุดสัปดาห์นี้นะคะ
เห็นฝนตั้งเขามาอย่าเพิ่งออกเรือละกัน

ส่วนปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนและความร้อนช่วงนี้
ความร้อนตัวแอลยังคงอยู่ทางตอนบนของประเทศไทยค่ะ
วกกับลมทะเลที่เขายังพัดขึ้นมา
ลักษณะแบบนี้ก็ยังทำให้ประเทศไทยเกิดพายุฤดูร้อนขึ้นได้
แต่ฝนที่ตกลงมาเขาก็มีประโยชน์เหมือนกันนะ
เพราะว่าบางพื้นที่เมื่อวานนี้ที่เราดู
แผนที่อุณหภูมิความร้อนของประเทศไทย
สีแดงมันเยอะกว่านี้แต่วันนี้กลายเป็นสีส้ม
แสดงว่าอุณหภูมิอาจจะลดลงจากฝนที่ตกลงมาเล็กน้อยเท่านั้นเองค่ะ
พายุฤดูร้อนเนี่ยมันมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้วมันก็ลากยาวมา
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นนี่คือกำแพงเพชร

สวนกล้วยค่ะเห็นไหมแว๊บ
มันไม่ใช่สวนกล้วยธรรมดาสวนกล้วยด่างค่ะ
เจ้าของสวนกล้วยบอกโอ้โหชื่อสวนสุดใจนะ
เจ้าของสวนสุดใจบอกพังเสียหายคุณนักข่าว
ไม่ใช่น้อยเป็นล้านค่ะ
เพราะว่าแต่ละต้นมันแพงทั้งนั้น
กล้วยน้ำว้าตานีด่างแดงอินโดล้มระเนระนาดไปหมดเลย
และตอนนี้ไม่ใช่ล้มเฉพาะเจ้าของสวน

เจ้าของสวนก็จะล้มตามไปด้วยค่ะไม่ไหวจะเป็นลม
ที่เชียงใหม่กันบ้างค่ะไม่ใช่คนเท่านั้นที่ร้อน
ช้างเขาร้อนนี่คือปางช้างแม่แตง
เจ้าของปางช้างพาช้างเป็นสิบเชือกลงเล่นน้ำในแม่น้ำแม่แตงค่ะ
เพราะจุดนี้อุณหภูมิ สามสิบแปด องศาเซลเซียส
ช้างน้อยช้างใหญ่นอนแช่น้ำกันสบายอารมณ์เลย